เดือดจัดเดือดปุดเลยนะคะ
กรณีที่มีการไปออกรายการกันที่บ้านพี่มดดำ อะคือต้องบอกว่าเป็นเป็นจะเรียกว่าไงดีไม่ได้ไปออกรายการด้วยกันนะ คุณแพรคุณแพรรี่เนี่ยคือพี่มดดำเชิญไปออกรายการ เป็นเทปหนึ่งแล้วเป็นโจทย์ที่คุณลีน่าจังก็มาถ่ายรายการที่บ้านพี่ มดดำ อีกเทปหนึ่งแล้วมาเจอกันครับ อา ก็เป็นเทปหนึ่งก็อีกเทปหนึ่ง
คือจริงสองคนนี้เขาก็เคยมีกรณีกันอยู่แต่ก็เหมือนกับมันก็เคยมีการชี้แจงเคลียร์ใจกันไปแล้ว
และเป็นจังหวะที่เหมือนคุยกันรักกันกอดกันอะ
หลัง จากที่แซวกัน เสร็จ นึกว่ามันจะจบ ลงด้วยดี โอ้โห แล้วมันมีการดึงวิกกันเกิดขึ้น
ต้องบอกว่าให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวฟังคำชี้แจงทั้งคู่นะคะ
แม่สวยในชุดแม่คืออลังการ
ใครสวยนางสาวไทยคือชิดซ้ายเพราะแม่สวยกว่าล้านเท่า
เอารักกันเฉยเลย เออ

ไปทำอะไรมันนะ หลุดจริง เดี๋ยวหนูต้องถ่ายงาน อันนี้โดนจมูก
ช็อตนี้แหละเป็นช็อตที่คุณแพรรี่ถึงขั้น
โพสต์ไอจีไลฟ์เฟซบุ๊กด่าแบบเช็ดเลยจริงนะคะ
คือใช้คำแรงด้วยเธอบอกว่าไม่มีใครสมควรถูกประจานให้อับอายแบบนี้
ไม่มีใครควรเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะที่อยากได้ยอดวิวเยอะ
แล้วบอกว่าสิ่งที่คุณลีน่าจังทำคือไม่มีมารยาท

เพราะว่าการคือ signature ของเธอคือการใส่วิกในหลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ สีหลาย ๆ ทรงอะค่ะ
คือคุณแพรรี่ไพวันนะคะโพสต์เอาไว้เลยแล้วบอกว่า
นี่ถ้าไม่เห็นกับพี่มดดำที่ยืนอยู่ตรงนั้นป้าหน้าหงายไปแล้วนะคะ

เธอไปถ่ายรายการพี่มดดำเชิญไปก็ได้รับเกียรติอะเนาะ
แล้วก็บังเอิญไปเจอ คุณลีน่าจางมาถ่ายรายการด้วยเหมือนกัน
แต่คนละเทปกันถ่ายจะจบอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกันอีก
ก็เคยอภัยกันไปแล้วเธอก็บอกว่าก็อดทนนะ
ที่เคยถูกด่าถอยคำบุลลงบูลลี่อะไรก็ทนได้
แต่เธอบอกวันนี้ทนไม่ได้จริง
การถูกกระชากวิกถือเป็นการหมินศักดิ์ศรีหมินเกียรติ

อยากกลับตอนนั้นเลยด้วยซ้ำแต่ก็เกรงใจพี่มดดำ
ความรู้สึกเธอวันนั้นคือบอกว่าแย่มาก
การดึงหัวดึงวิกคนอื่นคือมารยาทที่ต่ำซาม
ฉะนั้นที่พูดมาคือคุณคือคนที่มีสัญที่ต่ำทราม
และควรรู้ตัวเองว่าพฤติกรรมที่ทำคือสิ่งที่ต่ำทราม

สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคือการหมินศักดิ์ศรี

คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉัน
กว่าเราจะทำวิกได้เป็นทรงเราจ้างช่างนะคะ
หนูเสียเงินจ้างช่างแต่งหน้า

เพราะวิกมันเหมือนกับกับครูของดิฉัน
คือเธอบอกว่ามันคือตัวตนของเธอค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่ละจากสมณเพศจากการเป็นพระใช่ไหม
เราก็จะเห็นเธอลุกในทรงผมต่างใส่วิกต่างอะไรอย่างนี้
แล้วเธอทั้งไลฟ์ทั้งโพสต์ไอจีโพสต์เฟซบุ๊กหลาย status เหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
เธอบอกว่าไม่โกรธคุณลีน่าจังนะ
แต่ไม่ให้อภัยอีกแล้ว
คือเรื่องการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นเป็นมารยาทพื้นฐาน
ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้อับอายขายหน้าต่อสาธารณชน

เขาเป็นเพศทางเลือกเขาก็มีหัวใจมีความรู้สึกเหมือนคนทุกคนนั่นแหละ
จริงต้องบอกว่าพอคลิปพออะไรอย่างนี้ออกไปเนี่ย
คนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มคุณลีน่าจังเยอะนะ
ไม่ว่าจะในโพสต์ของคุณแพรรี่หรือในโพสต์ของคุณลีน่าจังเอง
คุณลีน่าจังก็เลยออกมาไลฟ์ฟาดกลับเหมือนกันนะคะ
บอกว่าโอ๊ยมันคือการแสดงเข้าใจไหมให้รายการมันสนุก

แล้วก็เอ่ยชื่อหลายคนนิกกี้แจ็คแฟนฉันมัมหนู

เอาลองฟังเสียงคุณลีน่าจังนะคะ ฉันเนี่ย เคยไปออกรายการแจ็คแฟนฉันนะแจ็ค มันก็ว่ากูป้า ว่ากูไปขาย
อาหารเสริมของมึงได้ก่อนน้ำพริกกูขายได้ทุกวันกูยังไม่โกรธเลย มึงไปดูในเพจ
คุยแหลกแดกดึกเนี่ยที่เขาไลฟ์สดอยู่ไปดูเลยกูยังไม่โกรธเลยเพราะกูรู้ว่ามันคือการแสดงกูไปถึงกูจะเฉยๆก็ได้กูจะไม่เล่นก็ได้เพราะว่าทางทาง
กองอะเขาบังคับแม่ไม่ได้นะแต่ว่าแม่ให้ความร่วมมือไงแบบอยากให้รายการมันสนุกไง โอ้โหแล้วอย่างนี้พี่มดดำจะเครียดไหมเนี่ย

ที่บอกว่าเป็นการแสดงมันมีการเตรียมกันก่อนหรือเปล่า
คือถ้ามันเป็นการแสดงแล้วเตรียมกันมาก่อนอะไรก็เรื่องหนึ่ง
ถ้าเขารู้คิวว่ารู้จังหวะเดี๋ยวจะมีแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ถ้าเตรียมกันก็คงไม่ออกมาฟาดกันเดือดขนาดนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเคลียร์ใจกันได้อีกรอบหรือเปล่า

เขาบอกเขาไม่ได้โกรธคุณแพรรี่บอกไม่ได้โกรธแต่ไม่ให้อภัยแล้ว